คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
เสาร์แบบนี้ก็เจอกับพวกเราสองคนนะครับ

แล้วที่สำคัญก็เหมือนเดิมกับทุกสัปดาห์นะครับ
ได้ลุ้นรับของรางวัลจากเราไป
ถูกต้องฮะทำง่ายนะ
ใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็รีบแอดไลน์กันมาก่อนนะครับ
และคุณผู้ชมก็ส่งข้อความกันมาตอบ คำถามให้ถูก ค่ะ
วันนี้เราถามไปว่าถามไปว่า
วัยรุ่นกดปุ่มโดนปุ่มอะไรถึงยกพวกตีกัน
คือในเฟซบุ๊กเขาจะมีไปกดนั่นกดนี่
กดหัวใจกดนู่นกดนี่
อันนี้ เขากดอะไร งั้น งั้นเขากดอะไรล่ะ
ถึงไปสะกิดต่อมให้โดนยกพวกมาตีกัน
ติดตามข่าวในวันนี้คุณจะตอบถูก

ตุ่มไหนนะ ตุ่มไหน ใช้ คำว่าตุ่มอันนี้ภาษาที่อุดรนะ ครับ
กดปุ่มกดแสดงความรู้สึกยังไง

ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ดูบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ

นี่แหละครับแบบนี้ก็มีด้วยเหรอเมียน้อยใจผัวหนีเข้าป่าหายไปนานตั้งสี่วัน
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตามครับ
ใครมีร้านอยู่ในห้างสรรพสินค้าต้องระวังค่ะ ป้ามหาภัยคนนี้เดินฉกโทรศัพท์มือถือแม่ต้องติดตามแล้ว
โจยกพวกตีกันสาเหตุเพียงเพราะว่าไปกดกดกดอะไรแล้วเหตุการณ์มันเป็นแบบไหนเดี๋ยวติดตามกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้แหมเกือบจะหลุดปาก
ใช่ค่ะ ก็คือว่าถ้าดูจนตั้งแต่ต้นจนจบนะ ตอบถูกแน่นอน
แล้วค่ะน่าจะมีแล้วนะเมื่อกี้ได้ยินเสียง
ออดแล้ว อ๋อเริ่มจะส่งกันเข้ามาแล้วอะเนาะ
คุณผู้ชมเรื่องแรกไปดูกันหน่อยเมียน้อยใจผัวโอ้โหไม่รู้ไปน้อยใจเรื่องอะไรนะครับแต่หนีเข้าป่าหายไปถึงสี่วัน

เดชบุญเคราะห์ดียังหาเจอแต่ไปเจอตรงไหน

ไอ้ยาหลบไปยังไงเนี่ย
ทั้งตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยผู้นำชุมชนต้องช่วยกันเลยครับ
เจอแล้วยังไงไปช่วยเกลี้ยกล่อมน้องจ๋า
น้องจ๋าอายุยี่สิบเอ็ดปีเองอะน้องจ๋าเอ้ย
นั่งคดคู้หดตัวอยู่ในท่อระบายน้ำ
เนี่ยฮะตอนเจอตัวก็ยังไม่ยอมออกมานะ
เนี่ยฮะอยู่ไปได้ยังไงสี่วัน
ข้าวปลาไม่กินโอ้โหสุดท้ายเจ้าหน้าที่ฮะ

น้องจ๋าอยู่ข้างในตัวตัวสามีอยู่ข้างนอกต้องขอโทษขอโพย
เมียจ้าเมียจ๋าเมียจ้าเมียจ๋าออกมาเถอะจ้า
ไม่ว่าสิ่งใดที่ผัวกระทำผิดไป ช่วยให้อภัยผัวได้ไหมจ๊ะ นะจ๊ะ
นะจ๊ะออกมาคุยกันเถอะจ้ะ
สุดท้ายครับก็สามารถพาน้องจ๋าออกมาได้
พาจ๋ากลับมาเนี่ยนะอย่าเพิ่งพากลับบ้านนะ

เพราะว่าไม่ได้กินอะไรเลยสี่วัน
ถูกต้องครับรีบส่งไปที่โรงพยาบาลโพชัยเลยครับ
ในช่วงเวลาที่ส่งน้องจ๋าไปรักษาตัวแล้วเนาะ
ก็ถามหน่อยสิอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่

ตัวสามีเล่าให้ฟังนะวันที่แปดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
จ๋ากับนายวิทยาคำสุเรศซึ่งเป็นสามี
ก็พากันไปเก็บฟืนในป่าตามปกตินั่นแหละ
ในพื้นที่ตำบลผอุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ตรงนั้นที่ไปหาฟืนกันห่างจากหมู่บ้านประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร

เหมือนกับว่าน้องจ๋าขอแยกตัวไปเก็บอย่างอื่น
ส่วนสามีก็เก็บฟืนตามธรรมดา
เก็บจนเต็มซาเล้งแล้วอะ

งั้นเดี๋ยวฉันกลับก่อนก็กล่าวว่าเอาฟืนไปเก็บที่บ้าน
คิดว่าภรรยาน่าจะกลับไปที่บ้านแล้วมั้ง
ก็ไม่ มานี่ใช่ไหม ล่ะรอกันตั้งนานแล้วนี่ ค่ะ ค่ะ
แต่สามีก็รอจนมืดค่ำก็ไร้เงาของภรรยา
จ๋าไม่รู้อยู่ไหนสามีก็เป็นห่วง
โอ้โหโทรไปก็แล้วไลน์ไปก็แล้วอยู่ก็หายไลน์ไม่ตอบ
ก็เลยต้องรีบไปประสานวิทยุให้กับทางชุมชน
ประชาสัมพันธ์แล้วก็ช่วยกันตามหา
คุณผู้ชมพี่ฝนเชื่อไหมหากันหลายวันนะสี่วันนะ
สี่วันเต็มเต็ม โอ้โหใจคอไม่ดีนะสุดท้ายเจอครับ
เพราะว่าชุดที่เขาตามหากันเนี่ยไปเจอกับรอยเท้าคน
อยู่แถวบริเวณแอ่งน้ำแถวป่าโคคำตุ
แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ไปก้มดูไอ้ท่อนี้
ท่อระบายน้ำตรง เนี้ย เจอจริงๆครับ อา
เจอกับคนก็คือน้องจ๋านั่งคุดคู้อยู่อย่างนั้น
หลายคนก็ถามนักข่าวก็ถามด้วยแหละ
ถามคุณสามีรู้ไหมว่าง่อนอะไรทำไมถึงหนีเข้ามาตรงนี้
กับตัวผมก็คือพ่อสามีด้วยก็คือยังไม่ได้แยกเรือนออกมา เพราะฉะนั้นพ่อสามีบอกผมรู้ดีมาถามผมนี่ คือเรื่องของเรื่องคู่ อ่าอยู่บ้านเดียวกันเลย
ตัวสามีชอบชอบไปใช้มะเงกเขกหัวภรรยา มะเงกก็คือกำปั้นเนี่ยแล้วก็ เอาไอ้ส่วนแข็งๆของนิ้วเนี่ยเคาะเคาะเคาะที่ตรงบริเวณศีรษะ อืม อา

อ่าแล้วทีเนี้ยตัวภรรยาก็คงจะน้อยใจเนี่ยแล้วไอ้วันเกิดเหตุอะเหมือนกับว่าคงไปพูดอะไรผิดใจกันด้วย
สุดท้ายเมียไม่ทนแล้วหนีเลย โอ้เอา เอาเอา โอ้โ ถ
สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้ยังดียังโชคดีนะที่ยังหาเจอ

เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเวลาโกรธกันง้อกันอะไรยังไงแล้วก็บอกกันเถอะ
บางทีผู้ชายผมบอกตรงนะ ผู้ชายเขาไม่รู้ว่าผู้หญิงเป็นอะไร
เวลาผู้หญิงเนี่ยลักษณะว่างอนเราก็จะต้องถาม
เธอเธอเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไร

ไม่เป็นไร ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรคือเป็นนะคะสำหรับผู้หญิง เป็นทุกลายครับ

ไปเถอะครับเชื่อผม ยกขันห้าไปเลย
เลยนะคะ อะยังไงก็ป่านนี้คงจะดีกันแล้ว นะคะ ก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ ใช่ฮะ ดีกันแล้ว แหละ
ไปดูข่าวต่อไปนะคะที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ สามีภรรยาค่ะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อน
คือเราจะกลับบ้านเราจะกลับที่พัก อยู่ๆก็มีรถกระบะค่ะ
ตามไล่ล่าแล้วก็คือไล่ตีอะ จนกระทั่งรถมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็ทั้งคู่บาดเจ็บสาหัสเลยค่ะไปดูกันค่ะโอ้ตีเลยเหรอ
ถูกตีที่หน้าผากเลือดนี่อาบใบหน้าเลยค่ะถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะ
ตามลำตัวก็มีแบบสีเขียวช้ำนะคะมีบาดแผลถลอกตามร่างกายด้วย
อาการตอนนี้สาหัสค่ะแล้วก็หมดสติ
ตอนนี้ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ

ใช่ตรงนี้สามีสามีก็คือร้องโอดโอยนะถามหาภรรยาตลอดเลย
เหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นเมื่อประมาณเวลาหนึ่งทุ่ม
ของวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ในพื้นที่หมู่เจ็ดค่ะตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์
จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ

ขี่รถจักรยานยนต์สีดำไม่ได้ติดป้ายทะเบียนหรอก
ขี่มากับภรรยาสองคนจากคลองรังเพื่อที่จะกลับไปบ้านพัก ครับ
นะคะในตำบลทุ่งพระยาอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดปราจีนบุรี

พอมาถึงสี่แยกไฟแดงคลองรัง
ถูกรถกระบะสีดำค่ะไม่ทราบทะเบียนนี่เนี่ยแบบนี้เลย

เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีเข้าไปในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลกรอกสมบูรณ์นี่แหละค่ะครับ
รถกระบะก็ยังไล่ตามนะไล่ตามจนทันแล้วก็คนที่อยู่ท้ายกระบะเนี่ย
ใช้อาวุธไม่ทราบชนิดด้วยนะ ตีเข้าที่ศีรษะของภรรยาของเขาอย่างแรงเลย อืม
เนี่ยเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดแถวบริเวณที่เป็นถนนใหญ่นะ
ใช่ แต่พอเวลาเข้าซอยไปแล้วเนี่ยตรงนั้นมันต้องเข้าใจนะ
มันก็แบบว่าไม่ได้มีไฟส่องสว่างรวมถึงไม่มีกล้องด้วย
ใช่แล้วค่ะพอถูกตีกันแล้วก็ทำให้รถจักรยานยนต์นี้ล้มลง
ภรรยานี่นอนจมกองกองเลือดอยู่กับพื้นเลยด้วยความเขาตกใจกลัว
ก็ขี่รถจักรยานของเขาเนี่ยจักรยานยนต์เนี่ยไปตามหาคนช่วยเหลือ
โชคดีค่ะมีชาวบ้านเขาแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้
เดี๋ยวไปฟังเขาเล่าเหตุการณ์ในช่วงนั้นกันนะคะ
มีเรื่องอะไรกันมาก่อนไหมกับที่ว่าคนที่ว่าไล่ตีเราเป็นรถอะไร สีอะไร เขามากันกี่คน ผมไม่รู้จักครับ รถพิกอัพครับ สีดำครับ ไม่รู้ แล้วเขาไปถึงเขาตีเราตั้งแต่จุดไหนประมาณไหน นึกออกไหมลองลองนึกดูประมาณไหน ผมไม่จอดติด
เนี่ยเหมือนจะมีอาการมึนๆงงๆอยู่นะคะ

ล่าสุดนะคะด้านนายประทีปสามีเนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ
ส่วนนางสาวพัชรินภรรยาเนี่ยอาการยังน่าเป็นห่วงค่ะ
ยังต้องดูแลอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ
ขณะที่ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเห็นนะเห็นรถจักรยานยนต์นี้ขี่เข้าไป
ก่อนที่จะมีรถกระบะตามไปคิดว่าเป็นคนเมาค่ะ
โวยวายเสียงดังก็ไม่ได้เอกใจอะไร
จนกระทั่งพบผู้บาดเจ็บคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ไปขอความช่วยเหลือ

คืบหน้าก็คือตำรวจก็ยังหาเบาะแสไม่ได้ค่ะ
ต้องสอบปากคำนายประทีปต่อไปนะคะ
เพื่อหาสาเหตุของการถูกทำร้าย
พร้อมที่จะติดตามผู้ก่อเหตุมาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีต่อไป
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังจับมือใครดมไม่ได้นะคะ
ก็ต้องสืบสวนติดตามกันต่อไป ครับ
มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับวัยรุ่นนะฮะวัยรุ่นหัวร้อนแต่บางครั้งบางคราว
พี่ในฐานะที่แบบว่านะ ยัง ไงดีล่ะไม่ใช่ว่าหัวร้อนไม่สบาย แต่อยากจะฝากเตือนสติน้องๆกันหน่อยละกันเพราะว่าเรื่องบางเรื่องมันเรื่องนิดเดียวกลายเป็นเรื่อง ใหญ่ หัวร้อน ไม่สบายหรือเปล่าคะ อ๋อ อืม อา
เรื่องของเรื่องวัยรุ่นยกพวกตีกันเพียงเพราะว่า
เหมือนไปคอมเมนต์ท้าทายกันในโซเชียล

ถูกต้องเพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยว่า

ถามไปแล้ววัยรุ่นทำไมเขาถึงมาตีกันในโซเชียลเนี่ยนะ
อะไปดูว่าสาเหตุมาจากอะไรครับ

อะดูกันก่อนเพราะเหตุมันเกิดไปแล้ว
ทางตำรวจสภเมืองตราดพร้อมกู้ภัยฮะ
ระงับเหตุวัยรุ่นยกพวกตีกัน
บนถนนพัฒนาการปลายคลองตะบนบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ

เห็นตำรวจก็ตามระเบียบ
บางคนหนีเข้าวัดกะไปพึ่งพระ

มอเตอร์ไซค์ถูกทิ้งไว้กลางถนน

แล้วบางกลุ่มหนักกว่านั้นพี่ฝนขับมอเตอร์ไซค์หนีแล้วไปชนชาวบ้าน
เนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านชาวบ้านได้รับบาดเจ็บไปอีกสองราย
กู้ภัยก็ต้องมาช่วยเหลือด้วยนะครับประถมพยาบาลให้
เอาล่ะเรื่องของวัยรุ่นเป็นยังไงวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มนะฮะ
ตำรวจเขาก็แบ่งกำลังไล่ล่าตามจับจับมาได้ห้าคนฮะ
กลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ยจับมาได้ครบนะ
แต่ว่ากลุ่มผู้ที่มาก่อเหตุจับมาได้แค่คนเดียว

เยาวชนทั้งนั้นใจเย็น
ยังเรียกพี่ได้อยู่ไหมหรือว่าต้องเรียกลุงดี
ลุงชนะเตือนแล้วกันลุงก็ได้

ก่อนเกิดเหตุเธอและเพื่อนผู้ชายรวมกันสักสี่คน
เดินไปที่บ้านเพื่อนที่ตลาดแต่ระหว่างทางนั่นแหละครับ
เวรกรรมจริงไปเดินผ่านบ้านคู่อริ
อีกฝ่ายนั่งอยู่หน้าบ้านพอดีเห็นหน้าเฮ้ยจำได้
เอาทีนี้ล่ะกลุ่มที่อยู่ในบ้านก็เลยขี่รถออกไปตามพักพวกมา
ทีนี้ล่ะพอได้พวกเท่านั้นแหละก็มาลงไม้ลงมือตีกันล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ตัวเธอนะผู้ที่เป็นกลุ่มที่โดนทำร้าย
เอาว่าอย่างนั้นละกันมีเพื่อนผู้ชายเนี่ยได้รับบาดเจ็บอยู่หนึ่งคนโดน
ยกไปที่ใบหน้าว่าอย่างนั้นนะส่วนเด็กอายุ๑๔ปีหนึ่งในกลุ่มของผู้ก่อเหตุละกัน
ที่ถูกจับได้ บอกถึงสาเหตุไง ทำไมถึงต้องยกพวกมาตีกันแบบนี้ สาเหตุก็คือ ค่ะ
เขาบอกว่าก็กลุ่มนั้นน่ะมากดว้าว กดว้าวในสตอรี่เฟซบุ๊ก
ไอ้เราทนไม่ได้ เพราะเราถือคติ ไม่สนิทอย่าติดว้า ว ว้า ว
กดปุ่มว้าวก็ไม่ได้เหรอคะ?
กดว้าวแล้วโมโหแล้วมือมีการเหมือนประมาณว่ากดว้าวกดนู่นนี่นั่นไปมาไปมา
ส่งคำท้าทาย ก็เหมือนกับไปทะเลาะกันในเฟซบุ๊ก
แล้วพอมาเจอกันประจันหน้ากันในซอยก็เลยไปตามพวกมาตีกัน
จุดเริ่มต้นเล็กแค่ไปกดว้าว เป็นเรื่องเลยนะ

มันไม่ได้เป็นความผิดที่ปุ่มครับ คือคุณต้องเข้าใจก่อนไอ้ปุ่ม ว้าวผมก็เคยกด อ๋อเหรอคะ เออ
ก็ไม่เห็นมีใครมาว่าอะไรผมนะ นั่นน่ะสิเอ้าคุณผู้ชมไปดูกันต่อฮะ ไม่เห็นเป็นอะไร
เบื้องต้นนะฮะตำรวจเชิญผู้ปกครองของวัยรุ่นทั้งหมดมารับทราบแล้วก็เปรียบเทียบปรับกันไปแล้ว
โดนกันไปคนละสองร้อยในข้อหาทะเลาะวิวาสในทางสาธารณะก่อนที่จะปล่อยกลับบ้านไปเพราะเห็นว่าเป็นเยาวชน
แต่บอกไว้ก่อนนะอย่าไปเข้าใจอะไรผิดนะว่าเวลาตีกันหรือทะเลาะกันเนี่ยจะเสียแค่
สองร้อยเสียห้าร้อยเป็นค่าปรับนู่นนี่นั่น

ถ้ามีการต่อยตีกันถึงขั้นเสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัส

แล้วก็ทำให้ประวัติเสียด้วยยังเป็นเยาวชนด้วยนะคะ
ลุงก็เลยขอเตือนนะลุงชนะก็ได้ น้องๆหนูๆใจ ค่ะ
งั้นคุณผู้ชมรู้แล้วนะว่ากฎอะไรถึงทำให้มีเรื่องมีราวกัน

พี่ฝนนี่ก็ช่างคิด ก็พยายามจะให้มันซอฟต์ๆนะคะ
เยาวชนนะคะ พยายามใจเย็นๆเนาะ
จะได้ไม่ต้องมีเรื่องมีราวไม่ต้องเจ็บตัวสงสารคุณพ่อคุณแม่

ไปต่อกันนะคะกับเตือนภัยคุณป้ามหาภัยคนนี้นะคะ
คือแกนะตระเวนก่อเหตุขโมยโทรศัพท์ตามเขาเรียกว่าอะไรอะห้างดัง
ห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพพัทยาหรือว่าที่รังสิต
แล้วเขาไปขโมยยังไงครับเนี่ย เขาไปขโมยยังไงเอ้าไปดูค่ะเนียนจริงๆ
เนี่ยค่ะ มองซ้าย มองขวา อ่า มองซ้ายแล้วก็มองขวา นี่
ในเมื่อปลอดคนแล้วยังไงล่ะ ก็หยิบเลยสิคะ นี่
หยิบมือถือไปหน้าตาเฉยเลย
นี่นี่นี่ตอนที่กำลังมองอยู่กำลังเล็งอยู่ แล้ว
แล้วดูสิมีคนไหมไม่มีคนอยู่เหรอ
โอเคไม่มีคนอยู่งั้นก็ขอยืมไปใช้สักนิดนึงนะ
อัดติ้วไป แล้ว ลักษณะไม่ น่ายืมไปใช้แล้ว
นะในคลิปวงจรปิดนะคะเป็นภาพผู้หญิงผมสั้น

ทำทีเดินไปเดินมาแบบเออไปซื้อเฟรนช์ฟรายก่อน
ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
แล้วก็หยิบเอาโทรศัพท์มือถือของพนักงานไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ไง
ซึ่งผู้เสียหายเนี่ยเขานำคลิปนี้มาโพสต์

รบกวนใครพบเจอบุคคลในคลิปวงจรปิด
หรือเป็นญาติเนี่ยช่วยติดต่อกลับมาด้วย
เขาจะติดต่อไหมอะ อ๋อ นั่นน่ะสิ
ช่วยติดต่อกลับมาด้วยเนื่องจากวันที่สิบเอ็ดนะ
แต่ว่าเขาเขียนว่า สิบเอ็ด ตุลาคม
ไม่รู้ สิบเอ็ด ตุลาหรือพยนะ
เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีได้มีลูกค้าผู้หญิงท่านหนึ่ง
มาออเดอร์เฟรนช์ฟรายที่ร้านนะคะ
แล้วก็ระหว่างที่รอออเดอร์อยู่เนี่ย
ซึ่งพนักงานวางอยู่ที่หน้าแคชเชียร์
ตอนนี้แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว

จะไม่เอาเรื่องอะไรถ้า ตามเจอด้วยตัวเองเขาจะไม่เอาเรื่อง ครับ
แต่ถ้าตำรวจตามตัวเจอเนี่ย

จะบอกแบบนี้ว่ามือถือหายทีเรื่องใหญ่นะพี่ฝน
เพราะทุกวันนี้เผลอมือถือเนี่ยสำคัญกว่ากระเป๋าสตางค์แล้วนะ
ใช่เพราะว่าข้อมูลอะไรทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะ
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ปรากฏว่าหญิงรายเดียวกันนี้
ยังไปก่อเหตุที่ห้างสรรพสินค้าแห่งอื่นด้วย อ๋อเหรอ
ทั้งย่านรังสิตปทุมธานี เฮ้ย
กล้องวงจรปิดของห้างจับภาพไว้ได้

นี่แบบเดียวกันเลยพี่ฝน ของร้านขายเสื้อผ้าในห้าง

บอกว่าจะทำแบบนี้ไม่ได้นะวิ
ช่วยกันแชร์หน่อยเผื่อใครเจอนะก็จะได้ระวังไว้ด้วย
แต่คนนี้ไม่ได้ชื่อวินะ เป็นประโยค ยอดฮิตเฉย ไม่ได้ ชื่อวิ ใช่ค
เป็นภัยสังคมการงานไม่ หาทำอันนี้แฮชแท็กนะการงานไม่หาทำคงอยากนอนคุก อ่าโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ อืม อืม อืม
วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าถ้าตามที่พี่ฝนบอกก็คือวันที่ สิบเอ็ด
ตุลายังอยู่พัทยา แล้วเนี่ยสามสิบเอ็ดมาแถวปฐุมแล้ว ใช่
ใช่และนี่มาอีกค่ะล่าสุดไปก่อเหตุขโมยมือถืออีก
ล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ที่ห้างสรรพสินค้าย่าน อืม
ศรีนครินทร์ อ่า ไปอีกโดยผู้เสียหายก็นำคลิปวงจรปิดมาโพสต์เนี่ย ระบุไว้อีกว่ากว่าจะได้หลักฐานมาแต่ละชิ้นนี่ยากมากโอ้ไปแถว ศรีนครินทร์ อืม
ใช้เวลานี้เกือบห้าวันเลย วงจรปิดอันแรกนี่เป็นผู้หญิงก่อเหตุนะคะ
ครึ่งขึ้นรถเมษายสองศูนย์เจ็ดนี่เขาละเอียดนะ มาห้างจากนั้นเข้าไปขโมยมือถือ เออ
ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองครึ่ง ก่อนจะวิ่งออกจากห้างและขึ้นรถเมล์สายหนึ่งสี่ห้าลงปากน้ำ ครับ
นี่ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมเชื่อไหม ผู้เสียหายเขาเป็นคนจับมาได้หมดเลยนะ
ใช่ เองทั้งหมดนะ พวกหลักฐานพวกนี้ แล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเขารวบรวมส่งให้คุณตำรวจแล้วทีมสืบสวนแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ว่าอะไรเรื่องการทำงานนะ
แต่ในเมื่อหลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้แล้วเป็นหน้าที่ของคุณตำรวจแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะหลักฐานทั้งหมดก็ส่งให้ตำรวจแล้วแล้วก็ทีมสืบสวนนะคะ
จนตอนนี้เขาบอกว่าก็สามารถออกหมายจับมนุษย์ป้าเบื้องต้นได้แล้ว โอ้
แต่ก็ยังไม่ทราบชื่อนะยังจับไม่ได้หากผู้ใดมีเบาะแสนะคะ
ก็สามารถจับกุมตัวได้แล้วก็ผู้เสียหายบอกว่าพร้อมสนับสนุนนะ คะ อืม
จับกลุ่มได้ให้รางวัลเลย ตั้งค่าหัวสองหมื่นบาท นี่ โอ้มีตั้งค่าหัว โอ้ ตายแล้ว
เขาทำขนาดนี้แล้วนะ เป็น กำลัง ใจนะอ่าตำรวจจ๋าช่วยตามจับ ให้ได้ ด้วย
เป็นกำลังใจให้คุณตำรวจนะ เขาเขาหาหลักฐานอยู่ห้าวันเลยนะ นะ
ขอให้ได้จับได้โดยเร็วจะได้ไม่ไปก่อเหตุนี้กับใครนะฮะ
มาที่ข่าวปลอมกันบ้างแชร์กันเยอะต้องฝากเตือนกันเขาบอกว่าเด็กทารกสักสามเดือนเนี่ยนะ
สามารถดื่มน้ำที่แช่ทองได้ผิวจะดีว่าอย่างนั้นบอกก่อนเป็นข่าวปลอมแล้วไปดูรายละเอียดด้วยครับ
เพราะหลายคนดูข่าวนี้แล้วดันไปเชื่อ
อย่าไปเชื่อนะเด็กอายุแค่สามเดือนฮะ
แล้วมันมีข่าวแบบนี้ออกมาว่าถ้าให้ดื่มน้ำที่แบบว่าแช่ทองคำเอาไว้
สร้อยทองแหวนหรือเหรียญสลึง
เด็กจะผิวดีไม่เกี่ยวหรอกครับมันสกปรก

อย่าไปทำอย่าไปเชื่อนะครับกับข่าวปลอมนี้
เพราะว่าเราเช็คมาให้หมดแล้วนะครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับเขาก็ฝากเตือนกันด้วย
และถามว่าอะไรที่มันเหมาะกับเด็กแรกเกิดแบบนี้สามเดือนเนี่ย
นมแม่บอกเลยนมแม่
ดีที่สุดเลย ดีที่สุดครับ
แล้วถ้าเป็นไปได้ก็น้ำนงน้ำดื่มทั่วไปนั่นแหละครับ
อย่าไปเพิ่มเติมเสริมอะไรที่มันมากจนเกินไป
หรืออย่าไปเชื่อพวกข้อความต่างหรือข่าวต่าง
ที่มันสรรพคุณเวอร์วังอลังการเกินจริง

และถ้ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้
จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เว็บไซต์ที่เราขึ้นให้หรือหมายเลขโทรศัพท์ก็โทรไปสอบถามก็ได้ตามนี้ครับอ่า
เด็กทารกขนาดนี้ก็คือนมแม่ค่ะเป็นภูมิต้านทานที่ดีที่สุดเลยนะคะ

เตือนภัยกันต่อนะคะกับเหตุการณ์นี้ค่ะ
จุดพลุไฟค่ะคือเล่นกันไง
ใกล้เสาไฟฟ้าแล้วใกล้สายไฟฟ้าด้วย
ซึ่งมันอันตรายมากเราเอาภาพมาให้ดูแล้วคือจะต้องนั่งหวาดเสียวไปพร้อมๆกันค่ะ
พี่ฝน น่ากลัวไหม

กลัวมากเลยแล้วช่วงนี้มีงานประจำปีเยอะเลยก็ต้องเอามาให้ดูแบบนี้
มันอันตรายนะอย่าหาทำนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่มันเสี่ยงมากเลย
ซึ่งเขาบอกว่าหนีไปวิหนีไป

อีกแล้วอันตรายอยู่นะมันใกล้เสาไฟแต่

มันเหมือนไปจุดตรงบริเวณที่แบบมีสายไฟอยู่ตรงนั้นด้วย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่งาน ถ้าเป็นคำเหนือนะ

คนที่อยู่พังภาคเหนือลองลองพูดไหม

ยี่เป็งนครลำปางนั่นเองนะคะบริเวณสวนสาธารณะหนองกระทิงจังหวัดลำปาง
งานเทศกาลประเพณีก็สำคัญนะ แต่การเลือกสถานที่จุดพลุก็สำคัญเหมือนกันค่ะ
พลุที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ยทั้งพุ่งขึ้นสูงกว่าสายไฟเลยแล้วก็กระจายเป็นวงกว้างเลยนะ
ใกล้เสาไฟฟ้ามากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
เบิดขึ้นมาทำยังไง สายไฟเสียหายขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะ
พลุไฟที่มันพุ่งได้เยอะได้สูงขนาดนี้
คนธรรมดาทั่วไปจะมาจุดเองได้ป่ะ อ๋อ
ก็ต้องต้องคนที่
แต่ถ้าเป็นหน่วยงานที่เขาจัดงานอยู่แล้วผมเชื่อว่าเขาต้องมีการวางแผนอย่างดี
ไม่น่าจะไปจุดใกล้กับเสาไฟแบบนี้
ใช่ค่ะอันนี้น่าจะเป็นการจุดเล่นหรือเปล่า
คือฝนเคยเห็นมันเป็นโอ่งลักษณะเหมือนเป็น

ใช่แต่ถ้าคนทั่วไปเวลาไปซื้อไอ้ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท

จริงของฝนเล่นไอ้เนี่ยไอ้ดอกไม้ไฟเราก็สุดแล้ว

กระเทียมที่โยน ปิ๊กปิ๊กปิ๊กอะ

ชอบเล่นแบบนั้นแค่นั้น อันนี้มันรู้สึกว่ามันอันตรายเกินไป
ฉะนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังในการเล่นสักนิดนึงนะคะ
ซึ่งที่สำคัญเราบอกว่าบริเวณต้องเราต้องอยู่ห่างจากจุดที่มันแบบเป็นจุดพลุเนี่ย

เพื่อความปลอดภัยนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
แต่เอาง่ายนะผมว่าถ้าไม่อยากให้มีปัญหาพวกนี้เลิกเลย
อย่าไปให้ประชาชนคนทั่วไปจุดพลุ
ให้หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องและขออนุญาตจริงจังดีกว่า

ฝนเคยเห็นคนเขาเล่นนะคะก็คือจุดแล้วก็มือยังกำอยู่
คือโยนไม่ทันมือแตกเลย
ถูกต้องความอันตรายที่มันจะเกิดขึ้น
จากการเล่นผู้ไฟแบบผิดวิธี

มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งขับขี่รถมอเตอร์ไซค์
แล้วไปเจอกับสายไม่แน่ใจว่ามันเป็นสายเคเบิ้ลหรือว่าสายไฟ
มันระโยงระยางแล้วไปเจอในตอนค่ำคืน
มันก็เลยแบบรั้งคอจนเขาน่ะล้มแล้วก็ได้รับบาดเจ็บครับ

น่ากลัวมากอันนี้บาดเจ็บแล้วอย่างนี้

แขนเขินดอกหายปลาร้าหัก
และได้แผลมาเพียบและที่สำคัญคุณจะได้เห็นตรง

บาดคอแบบนี้เลยครับ
นี่คือบาดแผลของนายสมพงศ์จันทคาตอายุ สามสิบหก ปี
เป็นนุ่มโรงงานเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่งในตำบลถนนหักอำเภอนางรอง
จังหวัดบุรีรำลำคอมีแผลเห็นไหม

เขาบอกว่าศีรษะแตกเย็บสองเข็มนะพี่ฝน

แล้วเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยต้องไปนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนางรอง

หลังจากออกจากโรงพยาบาลมานายสมพงศ์ก็ไปแจ้งความเลยนะ

ไปแจ้งความที่สพนางรองและเรียกร้องไปยังศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนางรอง
เพื่อเรียกร้องให้หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องและเป็นเจ้าของสายสื่อสารเนี่ย

นายสมพงศ์บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเวลาประมาณสักสองทุ่มของวันที่ห้า
พฤศจิกายนที่ผ่านมาหลังเลิกงานฮะเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
พอดีวันนั้นมันทางมันมืดไงแล้วมองไม่ค่อยเห็น
แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สายสื่อสารมันตกลงมาเมื่อไหร่

แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์โดนรั้งคอ
ก็ล้มสิครับโอ้โหหัวแตกแผลเต็มตัว

แขนก็เลยต้องแบบว่าห้อยเอาไว้อย่างนั้นนะฮะ
จากนั้นชาวบ้านนะครับเมื่อเห็นว่านายสมพงศ์
ได้รับอุบัติเหตุก็ไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยรับตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล

หมอก็ออกใบรับรองแพทย์ให้นะ
เขาบอกว่าต้องรักษาตัวที่บ้านอีกสองเดือน

โอ้โหเสียโอกาสในการทำงานไม่มีรายได้

เขาก็เลยต้องการที่จะไปเรียกร้องขอความเป็นธรรม
แน่นอนฮะศูนย์ดำรงธรรมเขาก็รับเรื่องไว้แล้วเนาะ

ลงพื้นที่ ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุหน่อยดูซิว่าได้รับการ ค่ะ

เขาอยากได้เรื่องของการที่ว่ามาเยียวยาดูแลเขาด้วย
เพราะเขาเองก็ดูเหมือนแบบเป็นคนที่เขาต้องทำมาหากิน

ในเมื่อไม่สามารถไปทำงานได้รายได้เขาก็หาย

ค่ะก็โชคดีที่ไม่แบบหลอดลม

ก็ยังไงก็ช่วยเดินดูแลสักนิดนึงนะคะ
ไปดูกันต่อนะคะที่จังหวัดราชบุรีค่ะ

เพิ่งพ้นคุกมาได้ไม่กี่เดือนในข้อหารักทรัพย์
พอออกมาก็ลักทรัพย์อีกแล้ว

โอ้ไปดูกันค่ะ
เนี่ยค่ะปีนเข้าไปแบบนี้เลย
โชคดีนะคะในยุคนี้มันมีกล้องวงจรปิด

นี่เป็นคลิปของกล้องวงจรปิดที่ทางผู้เสียหายเนี่ย
ได้นำไปเป็นหลักฐานเขาแจ้งความกับตำรวจนะ

หลังจากถูกผู้ก่อเหตุนี้ขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ
ตระเวนขโมยชุดชั้นในสตรี
ใช้คำว่าตระเวนนะแสดง ว่าไปหลายที่แล้ว โอ้โหนั่น
ในพื้นที่ตำบลโคกหม้ออำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจสภเมืองราชบุรี

ติดตามจับกลุ่มตัวนายบุญทิ้ง
หรือนายทิ้งนะคะอายุสี่สิบปี
ผู้ก่อเหตุขโมยชุดชั้นในสตรี
แล้วก็มีเหตุพฤติกรรมเสพยาเสพติดด้วย

พยาด้วยซึ่งนายบุญทิ้งนี่ก็คือเอากางเกงในสตรีที่ขโมยมาเนี่ย
คือเหมือนกับในในข่าวนะเขาบอกว่าใส่เข้าไปถึงสามชั้น
คือคือสวมใส่เข้าไปเนี่ย
ฉันแล้ววิ่งหลบหนีนะคะแต่ก็หนี ไม่รอดค่ะสุดท้ายก็ถูกจับตัวได้อยู่เอ่อโดยละม่อม โดยละม่อม โอ้ อื ม
หลังตรวจค้นบ้านพักนะคะ พบของกลางค่ะ เป็นชุดชั้นในสตรี สี่ ตัว
กางเกงในสามตัวเสื้อซับในผู้หญิงหนึ่งตัวชุดเดรสผู้หญิงอีกสี่ชุด

นี่กะแบบว่าแต่งตัวเป็นผู้หญิงได้เลยนะ
เออเขาไม่เอาไปแต่งอะสิเขาไปทำอย่างอื่นนะ

เขาก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็นำตัวนายบุญทิ้งนี่ตรวจปัสสาวะด้วย

พบค่ะว่ามีสารเสพติดในปัสสาวะด้วย

แจ้งข้อหาเลยค่ะทั้งลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะนะคะ
แล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษด้วย นะคะ นี่ไง

พนักงานสอบสวนก็เนี่ยเลย

กฎหมายเนี่ยใส่ใส่สามตัวซ้อน

เพิ่งออกจากคุกเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเอง

เขาตะเวนขโมยชุดชั้นในสตรีที่ตากไว้เนี่ยแหละ อืม

เพราะว่าทุกครั้งที่เสพยานี้เขามักจะมีอารมณ์ทางเพศนะคะ

ก็ต้องโดนจับเข้าคุกอีกนะ

นี่แหละคือคำถามสำคัญที่สังคมเขาตั้งเอาไว้ว่า
การที่ปล่อยออกมาแล้วเนี่ย

แต่สุดท้ายมาก่อเหตุซ้ำอย่างนี้

เป็นกระแสเป็นประเด็นดราม่านะฮะ

แล้วก็มีเด็กคนนึงเนี่ยก็ขับปั่นจักรยาน

ไปบดบังวิสัยทัศน์เขานิดหนึ่ง

โอ้โหแล้วเท่านั้นไม่พอที่ผมบอกว่าเป็นดรา

เรื่องของเรื่องจะมาเอาเรื่อง

จากเด็กคนนี้ที่ปั่นจักรยานมาจอดอย่างนี้

อุ้ย อะเนี่ยฮะ
ตัวรถกระบะเองเหยียบล้อหลัง
ของจักรยานของเด็กไปแบบนี้แล้วเด็กล้มไป

สังเกตนะคะ หัวที่ล้มลงไปเนี่ย
เกือบจะไปเข้าล้อหน้าของรถเลยนะ
ยังเคราะห์ดีที่เด็กไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นความเสียหายเกิดขึ้นคือ
ล้อล้อของรถกระบะ
ยางแตกเลยฮะ อ้าวว่ากันไปนะว่ากันไป ยางแตก

คุณผู้ชมฮะตามภาพที่เห็นแบบนี้เลยนะ
ราม่ามันบังเกิดต่อเนื่องยังไงรู้ไหม
เพราะว่ามีผู้ที่ใช้งานติ๊กต๊อกรายหนึ่งเขาเอาไปโพสต์เอาไว้
แล้วเขาระบุเอาไว้แบบนี้ว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ

หรือลงมาถามว่าเจ็บไหมเป็นอะไรหรือเปล่า
แถมยังมีการไปแจ้งความเด็กอีกว่า
ทำให้รถเขายางแตก
โอ้โหทีนี้แหละครับเป็นประเด็นดราม่าต้องไล่ถามไล่ตามเลย
เริ่มต้นนะฮะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปหากับเด็กก่อน
เด็กคนนี้ฮะมีรอยฟกช้ำตามร่างกายและยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนรถจักรยานเป็นยังไงผมว่าก็น่าจะเรียบร้อย
เพราะโดนเหยียบไปแบบนั้น น่าจะปั่นไม่ได้แล้วอะ
ล้อเบี้ยวครับพี่ฝนเรียบร้อยเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
แต่สภาพโดยรวมถ้าซ่อมก็ก็น่าจะปั่นได้อยู่ ค่ะ
อย่างนี้ฮะไปถามพ่อเด็กพ่อเด็กเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสุขาพิบาล
สอง ซอยสิบห้าเขตประเวศ ลูกชายน่ะหันไปเห็นรถเนี่ยที่ขับตามมาจริงๆเขาพยายามหลบแล้วนะ
แต่เหมือนอีกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเองก็พยายามหลบตามภาพที่เห็นนะพูดกันแบบตรง
เขาเองก็พยายามหลบแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปเหยียบหรอก
แต่ด้วยความที่ว่ามันไม่พ้นจริงละมั้งก็เลยเหยียบเข้าไปแบบนั้นเป็นอุบัติเหตุนะ
แต่ว่าตัวพ่อของเด็กที่รู้สึกว่าติดใจจริงก็คือลูกชายเขาเจ็บนะ
แต่อีกฝ่ายเนี่ย เหมือนกับว่าให้เพียงแค่ประกันติดต่อมาแล้วแจ้งว่าต้องดูแลรับผิดชอบกันเอง
ก็คือตัวฝ่ายของรถกระบะพยายามบอกว่าเขาไม่ผิด

ลองฟังเสียงของพ่อเด็กผู้เสียหายฮะ
ในหมู่บ้านเขาก็บอกว่าเขาไม่ผิดเขาไม่ผิด
เขาจะแจ้งความบอกว่าน้องทำรถเขายางแตกเขาใช้พรบแต่เขาไม่ให้ใช้
เขาบอกว่าไม่รู้ว่าเขาผิดหรือไม่ผิด แล้วน้องก็ต้องรอรอก่อนจะได้รักษา
ผมก็ต้องหาไอ้นี่หาประกัน อืม
มันเลยเป็นกระแสสังคมเป็น เรื่องดราม่ากันว่าเอ๊ะแล้วสรุปแล้วจะเอายังไงกันดี ค่ะ
ไปดูหน่อยตรงจุดเกิดเหตุมันค่อนข้างแคบเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ เอาจริงนะรถจะสวนกันยังลำบาก
เพราะถ้าเกิดว่ามีการจอดข้างทางแบบนี้พี่ฝน สวนยาก ค่ะ
สวนยากแต่ว่า ถ้ามันก็มีเอ่อเราก็จะชะลอก่อนแล้วก็ อะให้จะให้น้องหลบ อืม อืม
คือถ้าถามในเรื่องของการขับรถถ้าไปในทางลักษณะอย่างนั้นมีรถของเด็ก
เป็นรถจักรยานยนต์หรือเด็กเออเป็นรถ จักรยานเฉยๆเนี่ยค่ะจักรยาน
แล้วเด็กอยู่อย่างนั้นคุณจะกล้าขับผ่านไปไหมล่ะ
อาจจะต้อง ชะลอหน่อย เราอาจจะต้อง ชะลอหรือไม่ก็ต้องแบบบีบแตรให้น้องขยับอะไรประมาณนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ

กลับมาในเบรกนี้คุณผู้ชมยังส่งคำตอบกันมาได้นะ
เราถามกันไปตั้งแต่เบรกที่แล้วนะครับ ค่ะ
วัยรุ่นที่ยกพวกตีกันเนี่ยเขากดตุ่มอะไร
งั้นส่งมานะเรารอจะดูอยู่นะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้
เอาล่ะไปดูเรื่องราวกันหน่อยนะครับของเด็กในห้องเรียน
เห็นบอกว่ารำทั้งวัน

เขารำอะไรยังไงติดตามความน่ารักนี้ได้

เถอะว่าอีก นี่จะแม่นเจ็บเสือ โอ้ยพี่ฝน
ทนไม่ไหวถึงก็ต้องรำด้วยเลยเหรอ

ใช่ไหมเออ แหม แต่ลำสวย ลำสวยด้วยนะ ลำสวยนะ
แต่ในยุคนี้สมัยนี้ก็ต้องมอบเพลงนี้ให้
ตอกตอกตอก เออ ไม่รู้เหมือนกันว่าลำแล้วถ่ายลงในไหน
แต่ส่วนใหญ่ก็ในติ๊กต๊อกไปกับเฟซบุ๊ก

บอกเลยนะว่าบางทีเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย
มันก็อดดูไม่ได้จริงเพราะได้เห็นความน่ารักของน้องหนู
ไม่ได้ลำที่เดียวเปลี่ยนที่ลำด้วย

นี่ไปดูอันนี้นะคะเมื่อคุณพ่อบ่นลูก
บอกว่าอย่าทำอย่าทำแต่ลูกก็ไม่หยุดน่ะ

ทำไมไปดูกันค่ะทำไมลูกไม่เชื่อฟัง
ฉันอะ โอ้ก็ตัวแค่นี้จะเชื่อ ฟังยังไง ยังยังพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยพี่ฝน

ป้ายหน้าพ่อพูดก็ไม่เชื่อนี่พ่อเป็นพ่อนะ
ลูกก็ไม่เชื่อค่ะ ยังทำอยู่ ดูสิ ครับ
คุณพ่อสงสัยไม่ต้องทาครีมแล้วค่ะ ใช่
ลูกทาให้แล้ว ฉ่ำว้าวไปหมดเลยนะคะ หน้าฉ่ำว้าวเลย
ก็คลิปนี้คุณแม่เอามาโพสต์ไว้นะคะ
อยู่ใน TikTok ที่ใช้ชื่อว่า อ้อมยี่สิบ
นะคะ เพราะตัว เอ็ม หลายตัว อุ้ยยาวแท้
ก็ไปติดตามดูนะคะน่ารัก จริงๆเลยค่ะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะฮะ

มากัดกันต่อเลยนะคะกับข่าวนี้ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะน่ารักหรือจะน่าสงสารดีนะ
ก็คือในเมื่อสามีค่ะแอบเอาเงินภรรยาไปซ่อนไว้

นั่นไง เพราะว่าลูกสาวค่ะหาเจอแล้วเอาเงินไปให้คุณแม่
ค่ะ นี่ไง

นี่ลูกสาวนะคะเนี่ยล้วงเข้าไปในตุ๊กตาแล้วได้เงินมาปึ้งนึง เออ
แล้วก็บอกมามีมามีมันนี้มันนี้

คุณพ่อกับคุณแม่กำลังสวีทกันเลยนะ

ตอนแรกก็นึกว่าแหมสวีทกันตอนนี้เป็นยังไงไม่รู้นะคะ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ
คงไม่ถึงขั้นนั้นนะคะตอนนี้คงตกลงกันได้แล้ว ครับ
จุดจบเป็นแบบนี้ทีหลังอย่าหาทำนะคะ
ซ่อนเงินเมียแบบนี้ไม่ดีไม่ดี

เราดูมาแล้วนะฮะและผู้โชคดีในวันนี้ก็คือ
คุณปุ้มสารคามตอบมาถูก
ก็ถามไงว่าในข่าวของเรานะฮะว่า
วัยรุ่นเขาไปกดปุ่มอะไรในเฟซบุ๊ก
ถึงทำให้มีเรื่องกันก็ไปกดว้าว
ไม่สนิทอย่าติดว้าว
ส่วนนายคนนี้คนคนนี้คุณปุ้มสารคาม
ถ้าอยากได้รางวัลแบบนี้ก็ต้องติดตามคู่กัดสะบัดข่าวของเราต่อไปเรื่อยๆนะคะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ พวกเราทั้งสองคนเนี่ยขอลาไปก่อนค่ะ
แต่ว่าจะมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
เราจะลากันไปด้วยภาพความน่ารักน่ารักของน้องแมวค่ะ
ที่ไปกินน้ำบนเขาเรียกว่าอะไรอะ ตู้ปลา ตู้ปลา
จะน่ารักขนาดไหนไปดูภาพกันพวกเราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ